นี้ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนคลับของ

เคยประสบความสำเร็จจากภาพยนตร์เรื่อง
สิ่งเล็กที่เรียกว่ารักเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ล่าสุดค่ะทั้งคู่มีโอกาสโคจรมาเจอกัน
ในภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดนะคะ

โดยเรื่องนี้นะคะทั้งคู่มาในบทบาทใหม่

ที่ได้กลับมาทำงานหนังร่วมกันอีกครั้ง

อย่างที่เคยทำได้ในอดีตค่ะ
ครับโอ้ก็ดีใจครับได้มาเจอน้องอีกครั้งหนึ่งครับ
จริงก็แบบว่ามีแอบแว๊บเจอกันบ้าง
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นงานชิ้นใหญ่
ที่มีโอกาสได้มาเจอน้องอีกครั้งดีใจครับ

ต้องขอบคุณพี่โอ้ตั้งแต่แบบภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วมาวันนี้ก็
ไม่รู้ไม่เคยพูดกับพี่โอเหมือนกันว่าเออพี่โอช่วยหนูเยอะมากตั้งแต่สิ่งเล็ก
แล้วไม่เคยมีโอกาสได้มาเจอกันในภาพยนตร์อีก
เรื่องนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจ
เล็กเรียกว่ารักนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่แจ้งเกิดใบเฟิร์นเลยจริงๆนะคะ
แล้วก็เป็นกระแสฮิตเลยตอนนั้นน้องน้ำกับพี่โชน

ส่วนนุ่มโอ้ของเราค่ะในงานนี้ยังได้ถามถึงเรื่องแพลนวาเลนไทยกับสาวจันจิ
วันแห่งความรักปีนี้ทั้งคู่จะลุ้นเรื่องความหวานได้หรือไม่ยังไง

โปรโมทหนังฮะวันที่สิบสามหนังเข้าด้วยครับ

ก็เลยคงจะต้องพาไปดูหนังครับ
อะไรยังไงบ้างไหมคะของขวัญแทนใจอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กตา ไม่เลยครับผมผมไม่ซีเรียสครับ
ดอกไม้นะฮะผมเฉยนะครับพี่ถ้าเป็นอะไหล่รถมอเตอร์
ไซค์เนี่ย ครับล้อเล่นครับพี่ ครับ เออพูดเปรยๆไปเดี๋ยวเผื่อเขาซื้อ